คุณผู้ชมเราตามความคืบหน้าให้ได้มีการกู้ซากรถคันนี้แล้วที่เมื่อวานเราเล่าไปว่าเป็นรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยค่ะตกลงมาจากชั้นแปด ของอาคารจอดรถโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้วก็ไปค้างอยู่บนหลังคาที่มันเป็นสะพานเชื่อมต่อระหว่างสองอาคารนะคะ นีครับ่นะคะ แล้วก็เนี่ยภาพที่เหตุการณ์ก็คือฝั่งซ้ายมือเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามันตกลงไปค้างอยู่แบบนั้นวันนี้ก็คือภาพขวามือภาพล่าสุดคือไปรื้อออกหมดแล้ว
แต่ว่าในรถมีนายเสกสรรแฟนพี่มายอายุสี่สิบห้าเป็นคนขับบาดเจ็บสาหัสนะคะกระดูกซี่โครงทิ่มปอดฉีกขาดก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงทุ่มเมื่อวาน วันนี้อย่างที่บอกว่าเอารถออกไปแล้วเอาอุปกรณ์ไปกั้นเขียนป้ายว่าห้ามผ่านชั้นแปดจุดที่กระบะตกลงมาค่ะบริเวณสะพานเชื่อมต่อด้วยนะคะสภาพก็คือหลังคามาทะลุ
อาคารจอดรถของโรงพยาบาลมี๙ชั้น

จะเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์
จะต้องมีบัตรนะคะเป็นบัตรเฉพาะ
ชั้นเจ็ดถึงชั้นเก้าเป็นญาติผู้ป่วยคนที่ไปติดต่อโรงพยาบาล

ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนเกิดเหตุ
มีรถจอดที่ชั้นแปดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คัน
เขาก็นอนอยู่ท้ายรถกระบะได้ยินเสียงรถเหมือนกับขับลากเกียร์ค่ะ ครับ
ได้ยินกลิ่นเหม็นไหม้มาเลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขับลากเกียร์ขึ้นมาชั้นแปด
คนขับพยายามจะถอยเข้าจอดนะคะสองสามรอบอะค่ะ
แล้วก็ถอยไปชนกำแพงไฟท้ายแตก
ตอนนั้นคนเห็นเหตุการณ์บอกว่ายังคุยกับภรรยาอยู่เลยว่าเอ๊ะเราไปช่วยเขาถอยดีไหมนั่นน่ะ
เหมือนกับว่าเขาขับรถไม่ค่อยเก่ง ผู้หญิงที่นั่งข้างคนขับลงมาจากรถ ครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดังเขาก็เลยเอ๊ะมันไม่ใช่แล้ว
คงจะทะเลาะกันแล้วแบบไม่กล้าไปช่วยไม่อยากไปช่วยอะนะไม่ไปช่วยดีกว่า
ภรรยาเขาลงไปข้างล่างเลยนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงดังขึ้น
แล้วรถก็ตกลงมา เขาบอกว่าเขาอะคว้ามือภรรยาหลบนะ
รถที่ตกไม่ไกลจากเขาเลยคนที่เห็นเหตุการณ์บอกแบบนี้นะคะ
สาเหตุอาจจะระบบเบรกหรือเกียร์มีปัญหาหรือเปล่า
คนขับอาจจะไม่ชำนาญหรือเปล่าก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้
เห็นแกเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้ครับถอยชนจะจอดรถมาตรงไงครับ
แกก็เนี่ยนะเห็นชนดังพุ่มเลย
แฟนผมก็เลยบอกว่าผมมาถอยให้แต่ผมน่ะ
เห็นแกคุยกันเสียงดังผมก็เลยว่าอยากเข้ามายุ่งไงครับ
ไปไปสักพักก็น่าไปถึงสะพานสองนะครับเห็นด้วยรถลงไปตามตูดนั่นนะครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งเพราะว่าเสียงรถหลากเกียร์ขึ้นไง
ตอนแรกผมอาจจะมาถอยเพื่อนไงครับ ก็เห็นเขาเถียงกันผมก็เลยบอกเขามาไกลนะบ่อยากยุ่งน้ำนะครับ
แค่นั้นนะครับครับ แต่ว่าแต่เขามาถอยให้ตอนแรกอาจจะบ่เกิดเหตุ
บอกว่าเขาก็ไปเยี่ยมพ่อที่โรงพยาบาล
ก็ขอไม่ให้ข้อมูลไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
แต่ขอให้ข้อมูลสั้นเอาไว้แค่ว่า
วันที่มันเกิดเหตุคือคุณพ่อไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย
แล้วก็เข้ารับการรักษาเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลแห่งนี้

เหมือนที่คนเห็นเหตุการณ์บอกหรือว่าที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้
ก็ทางครอบครัวเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
อาการวิกฤตค่ะเพราะว่าอวัยวะภายในบอบช้ำมาก
ตับม้ามไตปอดเนี่ยโอ้โหบอบช้ำมากค่ะ
แล้วก็พบความผิดปกติที่กระดูกสันหลัง
กระดูกหายปลาร้าก็หักนะคะคือต้องรอดูอาการแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
เบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าคนที่อยู่ในรถกับคนเจ็บนะคะ
ก็เป็นพี่ชายของคนที่ให้ข้อมูลกับเราแล้วก็มีหลานสาว
ซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
สาเหตุคือคนที่ขับรถนะคะเขาไม่ชำนาญ
เบื้องต้นได้ข้อมูลมาว่าเขาไม่ชำนาญในการขับรถ
พยายามจะถอยจอดแล้วมันถอยไม่ตรงช่องไม่ตรงเส้นที่กำหนดเอาไว้
ก็เลยถอยเข้าถอยออกอยู่หลายครั้ง
กียร์มันขัดข้องควบคุมรถไม่ได้
คนในรถทุกคนตกใจส่งเสียงร้องโวยวาย
แต่ว่าตัวคนเจ็บเผลอเหยียบคันเร่งค้าง
รถก็เลยพุ่งทะลุกำแพงตกลงมานะคะ
แต่ยังโชคดีที่อีกสองคนที่อยู่ในรถ

อาจจะทำให้คนเห็นเหตุการณ์เข้าใจผิด
คิดว่าสามีภรรยาที่อยู่ในรถทะเลาะกัน

คือเขาโวยวายเพราะตกใจเรื่องของเกียร์ค้าง
แล้วเขาก็ลงกันมาก่อนสองคนเลยเหลือคนในรถแค่คนเดียว
ความจริงคนเจ็บจะมาเยี่ยมภรรยาที่รักษาตัวด้วยอาการป่วยมะเร็งมดลูกที่โรงพยาบาลค่ะ

ที่เป็นภรรยาภรรยาป่วยอยู่โรงพยาบาลไม่ได้ทะเลาะกับภรรยาแล้วเกิดเรื่องนะคะแต่เป็นลักษณะที่ว่ามันเป็นความขัดข้องของระบบของรถแล้วก็
ขับรถไม่ถนัดไม่คล่องด้วย
ผู้กำกับสพเมืองนครราชศรีมาก็บอกว่า
ก็นี่แหละค่ะคาดว่าคนขับอาจจะตั้งใจจะเหยียบเบรก

หรือระบบรถอาจจะขัดข้อง

แต่ก็ต้องรอสอบปากคำเพิ่ม
ก็ได้แต่ข้อมูลจากคนที่เขาเห็นเหตุการณ์คร่าวเท่านั้นเองนะคะ ครับ